ถ้าจะพูดถึงสินค้าฝีมือคนไทย

คุณภาพทัดเทียมระดับโลกเลยนะคะ
แต่ว่าปัญหาก็คือการเข้าถึงตลาดผู้ซื้อค่ะ
ดังนั้นแนวทางการช่วยเหลือของภาครัฐ

ให้ผู้ซื้อผู้ขายได้มีโอกาสเจอกัน

แล้วก็มีโอกาสได้ดูสินค้าได้โดยตรงด้วยนะคะ

ของขวัญของใช้ในบ้านนานาชนิด
เพื่อให้ผู้ซื้อจากต่างประเทศ
ได้เห็นคุณภาพสินค้าส่งออกของไทย

แต่ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัว

รวมถึงการขาดการสนับสนุนจากทางภาครัฐอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลกระทบต่อยอดคำสั่งซื้อของสินค้าได้
ผู้ผลิตของใช้นานาชนิดที่ทำจากหนังเชื่อว่า
สินค้าที่ใส่ไอเดียมีรูปแบบไม่ซ้ำใคร
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติตัดสินใจซื้อ
แต่สินค้าเฉพาะกลุ่มอย่างของใช้ที่ทำจากหนัง
หากขาดการช่วยเหลือการทำตลาดจากภาครัฐ
อาจทำให้ธุรกิจประเภทนี้ลำบาก
คือแน่นอนมันมีหัตถกรรมอุตสาหกรรมหลายอย่าง
แต่มันก็จะมีกลุ่มนี้ซึ่งมันเป็นกลุ่มการออกแบบ

ดีไซน์คิดเยอะกว่าจะได้แล้วก็ราคาสูง
ในส่วนนี้จริงมันเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
คือคืออยากจะให้ช่วยมาสนับสนุนตรงนี้ให้ให้
ให้มันได้เป็นตัวโชว์จริง
ไม่รอการช่วยเหลือจากภาครัฐ

และพยายามทำการตลาดด้วยตัวเอง
เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย
ในการที่จะเข้าไปในตลาด
มันก็หลายรูปแบบในการทำธุรกิจ
ด้วยราคาด้วยหลายอย่าง

ลูกค้าจะเป็นคนบอกเราเอง

ก็คือสินค้าที่ไม่ถูกต้อง

แล้วก็มันจะมีสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาด

ทำไมไม่ผลิตตัวนี้อีกทำซีรีส์ตัวนี้ขึ้นมาอีก
อะไรอย่างนี้มันก็จะพัฒนามาจากตรงนั้น
จึงเป็นสิ่งที่ภาครัฐเร่งดำเนินการ
เพื่อให้สินค้าแบรนด์ไทยขยายตลาดไปยังต่างประเทศ
เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการฝึกอบรม
เพื่อที่ว่าเป็นการสร้างสมรรถนะ ของผู้ประกอบการไทย
ในการที่จะประกอบธุรกิจในการส่งออกได้นะครับ

เพื่อเพิ่มโอกาสให้ผู้ขายได้พบปะกับผู้ซื้อ
ภาครัฐจะเร่งอบรมพัฒนาศักยภาพสินค้า

ด้วยการพาไปดูงานและพบปะลูกค้าในต่างประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน